คือการฝันเนี่ยถ้าฝันแบบนี้ผมว่าหลายคนอาจจะเชื่อว่าเป็นโชคดี
แต่ผู้หญิงอายุสามสิบสี่ปีคนนี้เขาเล่าความฝันเมื่อสิบปีก่อนย้อนหลังไปครับ
เขาบอกว่ามีผู้หญิงชรามาบอกเธอว่าอีกหน่อยเธอจะร่ำเธอจะรวยนะ

เช้าตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาสิบปีมาแล้วผมเป็นแบบนี้ปุ้ยฝันแบบนี้ปุ้ยเอาไหม
คือหมายถึงฝันเสร็จปุ๊บอีกวันหนึ่งผมเป็นแบบนี้
เริ่มมาเลยเริ่มเป็นขมวดปมแบบนี้มาตลอดจนกระทั่งว่าทุกวันนี้เลย

ถามคำนึงแล้วเธอรวยหรือยังฮะ เออปัจจุบันเธอรวย

นี่แหละคุณผู้ชมครับเจ้าของทรงผมที่ขมวดปมเป็นปึกใหญ่แบบนี้หนานะฮะแล้วก็ยาวเมตรหนึ่งเนี่ยดูแปลกตาเนี่ย
เธอชื่อนาง วรรณพรฮะดาวกระจ่างอายุสามสิบสี่ปีเป็นชาวบ้านในอำเภอเมืองครับ
จังหวัดกระบี่เจ้าตัวเชื่อว่าผมของเธอเป็นผมผีช่อ
นางวันนพรเนี่ยเล่าถึงที่มาของผมผีช่อว่าเมื่อสิบปีก่อนครับมีอยู่คืนนึง
เธอหลับแล้วฝันไปบอกว่ามีหญิงชรามาหาแล้วมาขอดูลายมือแล้วก็ทักว่า
จะมีโอกาสร่ำจะมีโอกาสรวยนะ หญิงชรายังขอให้เธอก้มหัวลงแล้วหลังจากนั้นก็ใช้มือลูบหัวเธอครับ
ตื่นขึ้นมาตอนเช้าเธอเล่าบอกว่าไอ้ผมของเธอที่เป็นปกติปกติอยู่มันขมวดเป็นก้อนครับ
มันขยายใหญ่ขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันจนขณะนี้ผมเธอหนาสองนิ้ว ความหนานะครับ
ความกว้างเนี่ยประมาณหกนิ้ว ก่อนหน้านี้เนี่ยเธอรู้สึกว่าโอ้มันหนักจังเลยเป็นคุณผู้ชมหนักไหมล่ะ
เธอบอกว่าหนักทั้งหัวหนักต้นคอคล้ายกับอะไรรู้ไหมก๊อปปุ้ยคุณผู้ชมฮะ
เธอบอกว่าเหมือนมีคนมาขี่คอ เออนะฮะ ไปปรึกษาร่างทรงคนหนึ่งครับก็บอกให้ตั้งหิ้งบูชาไว้ที่บ้านแล้วจุดธูปบอกกล่าวซะ โอ้
ว่าหากสิ่งที่มองไม่เห็นจะมาอยู่ด้วยนี่นี่หิ้งเธอชี้ให้ดูนะครับนะฮะทำเป็นหิ้งมีที่อยู่มีม่านเสร็จสับเลย นะฮะบอกว่าถ้าจะมาอยู่ด้วยก็ขอให้อยู่บนหิ้งที่จัดเตรียมไว้นะท่านนะ
จากนั้นเธอไม่มีอาการหนักหัวหนักต้นคออีกเลยครับ
ไหมอะเนาะนี่ แหล่แหล่ในนั่งนั่งผีนั่งไรมันก็ว่ามีคนขี้คออยู่นั้น นักมากเลยนะดิเด้อช่วงนั้นนักทำบุญกันนั้นนักมากเลยถึงพอดีไปห้าหมอถึงกาเขาบอกว่าให้ไปรับเขาขึ้นอยู่บนหิ้งกันหน่อยไปถึงกับจุดธูปว่าถ้ามาอยู่ให้ให้คุณนายไรช่วยรักษาอะไรกะหน่อยให้อยู่เนาะก็ขึ้นไป
อยู่บนหิ้งเพราะว่าปักทูบเท่านั้นแหละมันกับว่า เบาไปเลยนี่แต่ข้อนั้น อ้าววรรณพรเขาเล่าต่ออีกบอกว่าเคยมีคนในหมู่บ้านเกิดอาการปากบวม จากสาเหตุอะไรก็ไม่รู้รักษายังไงก็รักษาไม่หายนะครับ
แล้วก็แวะมาที่บ้านของเธอมาบนบานกับสิ่งที่มองไม่เห็นที่อยู่ในหิ้งที่อยู่บนหิ้งน่ะบอกขอให้หายปวดหายบวมหน่อยเถอะ
ปรากฏว่าหายครับคุณผู้ชมครับนี่มาขอกับบนหิ้งนี้นะฮะ
อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ก็ถือเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับ
คือชาวบ้านส่วนใหญ่เขาเชื่อกันว่าหากมีใครที่มีผมผีช่อเนี่ยนะห้ามตัดทิ้งเด็ดขาด
ฉะนั้นเดี๋ยวจะเจ็บจะป่วยจะบ้าจะตายก็ได้
กล้าวนางธรณีเชื่อว่าเป็นของดีของสิ่งที่มองไม่เห็นให้มา
เป็นการคุ้มครองเจ้าของผมให้แคล้วให้คลาดให้ปลอดภัย

มีกำลังจะบอกว่าคือมันเมื่อหลายปีก่อนอะ
ของทางสุราธานีเนี่ยเขาอธิบายเรื่องของผมผีช่อเอาไว้น่าสนใจมาก

บอกว่าผมผีช่อเนี่ยมันคือเส้นผมที่เกิดขึ้นจากการขมวด
ของผมที่มันเป็นปมขึ้นมาแล้วมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
แต่ว่าชาวบ้านเขาเชื่อกันว่ามันเกิดจากการกระทำของนางผมทองกับนางผมหอม
ก็เชื่อว่าเป็นการกระทำของนางจันจุรีกับนางศรีจุรา
เป็นตายายของฝ่ายแขกของลูกสาวของโต๊ะอดำหยินมูหมี
อันนี้เป็นความเชื่อที่เขาเล่าสืบต่อกันมา
แต่เขาบอกว่าถ้าใครมีผมผีช่อแล้วไปตัดออก
จะเกิดอาเภษภัยกับตัวเองจะล้มเจ็บล้มป่วย
โดยที่หาเหตุผลอธิบายไม่ได้
แต่ว่าถามว่าตัดได้ไหม
เพจโนราเนี่ยเขาอธิบายเพิ่มเติมว่านิยมตัดเนี่ย
ถ้าเกิดตัดเนี่ยต้องตัดในพิธีกรรมโนรามโรงครู
โดยโนราใหญ่ที่แก่กล้าด้วยวิชาอาคมเนี่ยจะต้องเป็นผู้ตัด
แล้วเอาช่อผมอันนี้หรือว่าผมผีช่อไปไว้บนหิ้งเพื่อบูชา
แล้วมันจะเกิดความสริมงคลแก่ชีวิตของคนที่กลับไหว้บูชา

แต่ว่าจะเป็นความฝันอย่างที่เธอฝันนั้นหรือไม่อย่างไร
ก็ลองอธิบายและเป็นความเชื่อสู่บุคคล
แต่มันก็มีข้อมูลทางแพทย์อธิบายไว้เช่นเดียวกัน

เมื่อสักครู่คุณอธิบายเรื่องของความเชื่อใช่ไหม

ทีนี้มาดูเรื่องของทางหลักการแพทย์นะคะหลักวิทยาศาสตร์หน่อยนะคะ
สาเหตุของผมผีช่อเนี่ยเกิดจากผมแห้งแตกปลายหรือผมเสีย
หากมีการปล่อยผมทิ้งไว้โดยไม่มีการหวีสาง

สำหรับคนหนีบผมด้วยความร้อนก็จะทำให้
ไปทำลายเกล็ดผมทีละนิดทีละนิดจนผมเสียแห้งแต่ปลาย
โครงสร้างภายนอกไม่แข็งแรงเวลาผมหลุดร่วงก็จะทำลายหนังศีรษะด้วยเช่นเดียวกัน
นอกจากนี้ค่ะคนที่ไม่หวีผมแล้วแล้วก็ไปนอนดิ้นผมก็จะพันกัน
ส่วนความเชื่อเรื่องของการกล้าวผมแม่ธรณีก็เป็นความเชื่อนะคะ
เรื่องของการปล่อยผม ทิ้งไว้อะไรแบบนี้นะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แล้วก็ที่สำคัญเลยคุณหมอบอกว่าควรที่จะหมั่นดูแลรักษาสุขภาพอนามัยของผม
จะดีที่สุด คือคุณหมอเขาบอกว่าบางทีก้าวผมไว้แล้วไม่สางไม่หวีแล้วมันพันกัน
มันก็จะขมวดเป็นปมอะไรแบบนี้แล้วมันก็เอาออกไม่ได้
สุดท้ายเดี๋ยวมันทำลายหนังศีรษะแล้วก็ผมร่วงก็ได้อะไรแบบนี้นะฮะ
เรื่องความเชื่อกับเรื่องของทางวิทยาศาสตร์เราก็ต้องคู่กันไป
เราอธิบายครบเลยนะทุก มุม ครับ ค่ะ ใช่ครับ